คุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องแล้วฮะกรณีรถกระบะซิ่ง
แล้วก็ไปชนโลสลอยคันหรูคันละตั้งสามสิบสองล้าน

ไฟท้ายแตกเท่าไหร่ โอ้โห ไฟท้ายดวงละสามแสน
ถ้าแตกไปสองข้างก็หกแสน ใช่
อะไรนะเขาเรียกกันชนท้าย กันชนสองแสนห้า
ฝากระโปรงหลังพร้อมกับมีกล้องมีเซ็นเซอร์สามแสน
ก่อนหน้านั้นเป็นข่าวออกมานะฮะว่า
เจ้าของโรสลอยใจดีไม่เอาเรื่องไม่เอาความเดี๋ยวไปซ่อมกัน
นี่ยังนั่งคุยกับคุณขวัญอยู่เลยว่าเฮ้ยจริงเหรอ?
ทำไมเขาถึงใจดีจังเขารวยมาก

คุณผู้ชมสรุปแล้วช่วงสายที่ผ่านมา
สาวจีนเจ้าของโรสลอยบอกว่าไอไม่ได้ใจดี
อ่าอัวไม่ได้ใจดี ไม่ไม่ ทำไมอะ
มีหรอกใช่ไหมที่บอกว่าต่างคนต่างซ่อมแล้วก็แยกย้ายกันไป
ฉันผิดเองเพราะฉันชะลอรถฉัน เหยียบเบรกเธอเลย ชนฉันฉันเบรกกระทัน หัน
ไม่มีนะฮะเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าในวันเกิดเหตุพยายามที่จะสื่อสารเธอพูดภาษาไทยไม่ได้
เธอก็อยากจะสื่อสารกับคนขับรถกระบะแต่งซิ่งบอกว่า
เดี๋ยวไปเจอกันที่อู่ซ่อมรถนะเพราะว่าเธอกำลังจะไปที่อู่พอดี
ในการตรวจเช็คสภาพรถเดี๋ยวไปเจอกันที่อู่เพราะว่านัดประกันเอาไว้
แต่คุณคือเขาสื่อสารกันเนี่ยด้วยความที่ฝั่งหนึ่งคนจีนถูกไหม

ว่าทางฝั่งคนขับรถกระบะซิ่งน่าจะเข้าใจผิด
คิดว่าเธอไม่เอาเอาความก็เลยแยกย้ายกันไป

ใช่ฮะแต่กระบะไม่ขับตามไป
นี่คุณผู้ชมฮะนี่อย่างที่บอกว่าสาวชาวจีนพร้อมกับทนายความของเธอ
ก็คือนายอนิรุธคงทรัพย์ทนายความแล้วก็เป็นล่ามด้วยนะฮะ
เข้าพบพนักงานสอบสวนกองกำกับการตำรวจทางหลวงแปด
เพื่อเอาผิดกับคนขับรถกระบะที่มาชนท้ายรถและเหตุการณ์เกิดขึ้น
วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
จุดที่เกิดเหตุคือถนนมอเตอร์เวย์ขาออกนะครับ
ทนายความเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าของรถซึ่งเป็นสาวชาวจีนรายนี้
โอ้โหยังสาวอยู่เลยนะ อายุยังน้อยอยู่เลย ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
เป็นคนขับเองนะใช่ไหมครับเป็นคนขับเอง
กำลังจะนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการพอดี
ระหว่างที่ขับรถมาปกติเพียงลำพัง
อยู่รถกระบะคู่กรณีขับมาพุ่งชนท้ายอย่างแรง
ตัวเธอจึงลงไปพยายามเจรจากับคู่กรณี
แต่ด้วยความที่พูดไทยไม่ได้ก็เลยใช้ภาษามือ

แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวจะนัดประกันกันเอาไว้
ยืนยันไม่ได้บอกว่าจะไม่เอาเรื่องไม่เอาความนะฮะ
ทีนี้เมื่อทราบจากข่าวก็ตกใจ
นึกว่าเอ๊ะทำไมกระบะถึงเข้าใจไปแบบนั้น

ซึ่งเป็นทนายที่ดูแลว่าความให้เธออยู่แล้วนะครับ
แล้วก็สำหรับรถโลสลอยมีประกันชั้นหนึ่งนะ
แต่ว่าเจ้าของคือหญิงสาวชาวจีนคนนี้
บอกผ่านล่ามบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนผิด

รถกระบะเนี่ยขับมาแล้วก็มาชนท้ายเธอเอง
ดังนั้นเธอจึงยอมความไม่ได้
คือเธอขับมาประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม

ระยะเพราะว่าการจราจรค่อนข้างแน่น
ใช่ฮะทีนี้ก็เลยอยากตามตัว
คนขับรถกระบะแต่งซิ่งมารับผิดชอบ

คนขับรถกระบะยังไม่ติดต่อมาเลย
ไอ้ที่สื่อสารไปบอกให้มาเจอกันที่อู่ซ่อมเนี่ย

คุณบุ๊คแต่เมื่อวานคนขับกระบะ

เขาบอกว่าในรถมีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งเด็ก
แล้วกำลังจะไปวัดกันไม่ขับซิ่งแน่นอน
แต่ว่าดันมีคลิปออกมาใช่ไหม
แล้วก็คนที่ขับรถตามหลังมา
เขาให้ข้อมูลบอกว่ากระบะก็ซิ่งอยู่
คือคือเขาบอกว่าขับมาร้อยยี่สิบเอ่อร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบ
แต่ว่ามันเป็นเส้นมอเตอร์เวย์ไง เออ ค่ะ อะล่ะ
ทีนี้สรุปนะง่ายนะ
ก็คือหญิงสาวชาวจีนเจ้าของรถโรสลอยคันหรู
ซึ่งเขาบอกว่าคันนี้มันไม่ใช่แค่สามสิบสองล้านแล้วมั้ง
มันอาจจะมีมูลค่าสูงถึงสี่สิบสองล้าน
ห้าแสนบาท คูณสามสิบสองล้านนะคุณบุ๊คที่ฉันบอกให้ดิฉันเช็ค
มันคือเริ่มต้นบอกก่อนเริ่มต้น แต่ของเธอเธอคงแต่งเต็มนะ
พวกเราก็ ไม่มีวันได้สัมผัสนะแต่ทีนี้ ไม่มีวันได้สัมผัสหรอกค่ะ
รถกระบะแต่งซิ่งที่ไปชนท้ายไปสัมผัสโรสลอยคันนี้
อาจจะต้องมารับผิดชอบนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของ
รองผู้บังกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการแปดนะครับพันธุ์ตำรวจโทโสพลโกมลสุธินะฮะ
ซึ่งรับแจ้งความจากสาวจีนและทนายความบอกว่า
เรื่องต้นสามารถติดต่อรถกระบะคู่กรณีได้แล้ว
โดยจะนัดเข้ามาพบเพื่อสอบปากคำในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้
และยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
และมั่นใจว่าคดีนี้น่าจะจบด้วยความ

พึงพอใจยังไงนะ เหรอฮะ อีกฝ่ายเขาจะยังไงแล้วเนี่ย โอ้ขอขออีกทีได้ไหมเนี่ยค่าซ่อม
คือเมื่อกี้บอกไฟท้ายแตกใช่ไหม ไฟท้ายข้างละสามแสน ครับ
ถ้าเป็นรอยหรือว่าแตกสองข้างหกแสน

ฝากระโปรงหลังถ้ามีเซ็นเซอร์เข้าไปอีกสามแสน

คิดเลขทันไหม ล้านกว่าแล้วนะเออนะฮะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะว่าความ
ให้เกิดความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย
ถ้ากระบะมีประกันชั้นหนึ่ง

คุณแต่ว่าประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งเขาจะครอบคลุมวงเงินสูงขนาดไหน
คุณประกันต่อให้ชั้นหนึ่งนี่ฉันจะบอกให้
เขาจะมีวงเงินเอาไว้กำหนดว่าค่าซ่อมจะต้องไม่เกินเท่านี้เท่านี้คุณ
ครับทีนี้ตำรวจต้องตรวจสอบอีกหรือเปล่า
ว่าเป็นการขับรถโดยประมาทหรือว่าขับซิ่งขับอะไรหรือเปล่าด้วยนะ

ใช่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าไม่อยากล้มละลาย
อย่าเยื้องกลายเข้าใกล้รถแพงค่ะ
เป็นผมนะขับห่างสักประมาณห้าร้อยเมตรเลย

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนอกจากต้องในบนถนนเนี่ย
นอกจากต้องหนีให้กู้ภัยหลีกให้กู้ภัย